นอกจากนี้แล้วนะตลอดก็จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจอีกเรื่องหนึ่ง
โดยเฉพาะศิษยานุสิตของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม
ไปที่นี่กันเยอะมากและภายในงานนี้นะคุณผู้ชมมันจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ประชาชนที่เขาไปร่วมงานนี่นะบางคนก็ลุกขึ้นมาวิ่งทั่วงานเลยอะ
บางคนก็แบบมีท่าทางแปลกเหมือนของขึ้นอะ
เนี่ยดูบรรยากาศงานซะก่อนคนเยอะแล้วก็คึกคักมากนะที่วัดบางพระจังหวัดนครปฐม

ไม่ต้องตกใจคุณค่ะเนี่ยเป็นบรรยากาศที่มักเกิดขึ้นบ่อยๆที่งานงานนี้นะ
เพราะเขาจัดเป็นประจำทุกปีเลยค่ะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
บรรยากาศที่ลานวัดเนี่ยก็เต็มไปด้วยคนแบบนี้แล้วก็ขณะที่กำลังทำพิธีไหว้ครูอยู่นั้นนะคะ
ก็มีศิษยานุสิตนี่แหละค่ะ มีอาการแปลก
บางคนก็ลุกขึ้นมาวิ่งแบบนี้พลวดพลาดขึ้นมานี่บางคนก็ทำท่าทางแบบนี้ค่ะ
คล้ายเสือบางคล้ายฮานุมานบ้างบางคนก็เดินย่องเหมือนเหมือนคนแก่ค่ะ
คล้ายกับว่าองค์ของปู่ฤษีลงประทับอย่างนั้นอะเนี่ยดูสิท่าทางของเขา
คือแต่ละคนก็จะมีท่าทางแปลกต่างกันไปแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนนะ
บางรายหนักถึงขั้นว่าวิ่งกระโจนเข้าใส่รูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นเลยอะ

เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยระงับเหตุนะให้อาการนั้นสงบลง
แต่พอมีการสวดมนต์จบแล้วนะผู้ที่มีอาการต่างที่ว่ามาเนี่ย
ก็สงบลงเลยค่ะอาการจากหนักก็เบาลงเหมือนกับตัวแบบลอยอย่างนี้ค่ะ
หลายคนก็เลยเชื่อว่านี่คืออิทธิฤทธิปฏิหารคือความมหัศจรรย์และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเปิ่นค่ะ
เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูได้เห็นกันเพราะว่าหลวงพ่อเปิ่นหรือว่าพระอุดมประชานาศนี่นะ
หลายคนเนี่ยเลื่อมสายศรัทธาเคารพนับถือเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งวัดบางพระจังหวัดนครปฐมมาช้านาน
และงานนี้แน่นอนล่ะค่ะเพื่อความสิริมงคลก็มีการฉีดน้ำมนต์
ไม่พรมน้ำมนต์ไม่รดน้ำมนต์ธรรมดาแล้วคนเยอะขนาดนี้ต้องเล่นแบบฉีดแล้ว

เป็นแบบว่าน้ำมนต์แบบสงกรานนะสาธุกันไปเนอะ
แต่เป็นเรื่องของความเชื่อนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม